ส่วนเรื่องนี้เช่นเดียวกันดิฉันจะให้ดูอีกจุดหนึ่งที่สมุทรปราการ
เป็นทางที่รถสองคันต้องมาสวนกัน
แต่ว่าทางมันแคบมากเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาทำยังไงครับ

ทางตรง กับทางเลี้ยวอะค่ะ โอ้โห โอ้แคบจริงแล้วเรียบคลอง

คนที่ตกน้ำพี่พี่ผู้หญิงนะ พี่ผู้หญิงคือทางมันแคบจริงๆ ฮะ

ผู้หญิงบอกเรามันโชคร้ายเราอยู่ตรงฝั่งน้ำพอดีอะ ใช่
พอล้มไปก็ตกน้ำแต่ชาวบ้านตรงนั้นมันเป็นชุมชนไงคะ
ชาวบ้านได้ยินเสียงรีบออกมาช่วย
ก็ทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ที่ตกน้ำไปก็ไม่ได้พังยังขับต่อได้
ก็ถือว่าอะยังโชคดีนะคะคนอยู่แถวนั้นยังช่วยเนี่ย
คนที่ล้มก็ไปช่วยอีกฝ่ายหนึ่งแต่นี่เป็นอุทาหรณ์ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
คือถ้าทางแคบแล้วมันเป็นทางแยกแบบนี้
ก็คงถึงทางแยกคงต้องชะลอมองซ้ายมองขวานิดนึงนะคะ
เขามาตรงอันนี้มาเลี้ยว แล้ว ต่างฝ่ายต่างล้ม
อันนี้ตกน้ำเลย ครับ
เป็นอุทาหรณ์ค่ะเกิดขึ้นทุกรูปแบบบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมค่ะ